มาดูพนักงานโรงแรมในจังหวัดพระนครสิทธิยา
ก็ไปวางกระเป๋าของตัวเองไว้ในโรงแรมนั่นแหละ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาฉกกระเป๋าของเขาไป
ตัวพนักงานโรงแรมพร้อมกับชาวบ้าน

ตำรวจมาทำหน้าที่จับตัวไปแล้วก็ไปสอบสวน
แล้วก็สอบสวนในที่เกิดเหตุดูสิคุณ

นอนอยู่แบบนี้เลยนะครับนอนหมดสภาพเลยฮะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้ถูกชาวบ้านและเจ้าหน้าที่มูลที่พุทธไทยสวรรค์
ได้ช่วยกันจับตัวเอาไว้บริเวณถนนสายเอเชียขาขึ้น
ช่องทางคู่ขนานช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบ
ตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครสิทธิยานะครับ
ของกลางเป็นกระเป๋าสะพายสีดำ
ภายในนั้นมีเงินสดและก็โทรศัพท์มือถือ
หลังจากที่ก่อเหตุเข้าไปขโมยของ
ขโมยกระเป๋าใบนี้ของนายสหรัฐสุดพรม
โดยนายสหรัฐเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองทำงานเป็นพนักงานโรงแรม

และก็ไม่ทราบว่าผู้ต้องหาเดินเข้ามาจากทางไหน

แล้วก็หยิบกระเป๋าวิ่งหนีออกไป
ตัวเองจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่พร้อมกับขี่รถตามไปเองเลยครับ
จนเจอกับคนร้ายเดินอยู่
จึงได้รีบบอกชาวบ้านให้ช่วยกันจับตัวของคนร้ายเอาไว้
เพราะเขาขโมยกระเป๋าไป ชาวบ้านก็ได้ยินเท่านั้นนะฮะ
วิ่งไล่จับกันเลยนะครับ พอจับได้ผู้ต้องหาก็หมดสภาพ
ตำรวจมาสอบสวนผู้ต้องหาให้การฮะวกไปวนมาไม่รู้เรื่องซิปไม่รูด
ใช่ไหมฮะ แล้วก็นั่งหมดสภาพแบบนี้ค่ะ
ตรวจค้นภายในตัวไม่พบเอกสารระบุว่าเป็นใครนะครับ
ตำรวจจึงควบคุมตัวไว้สอบสวน แล้วก็จะติดตามหาญาติก่อนดำเนินคดีต่อไปนะครับ